คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมกันสักนิดหนึ่ง
ที่คุณอัจฉริยะเขาจะแถลงข่าวโดยมีเนื้อหาใจความที่บอกมาแล้ว

ตำรวจไปแจ้งความเลยแจ้งความคุณอัจฉริยะที่ประชาชื่น
คุณอัจฉริยะไปแจ้งความกลับที่หนองคายครับคุณผู้ชม

มันเป็นแบบว่าให้ไปไกลอะ

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับพันธบทโทพัชตะวงประนุษย์นะครับ
เป็นหนึ่งในคณะพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ก่อนหน้านี้วันที่สี่พฤษภาคมนะครับพันตำรวจโทพัชตะนะฮะ
เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะที่สนประชาชื่นฐานหมิ่นประมาท
กรณีที่นายอัจฉริยะแถลงข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโม
โดยมีการกล่าวพาดพิง
แล้วกล่าวหาคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนว่าสร้างพยานหลักฐานเท็จ
อัจฉริยะระบุว่าเมื่อตำรวจแจ้งความดำเนินคดีเขา
เขาก็ต้องแจ้งความกลับทันที
ซึ่งสิ่งที่ตำรวจแจ้งความ นะฮะเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ
เขาไม่ได้ทำผิดแต่ต้องการจะปิดปากเขาใช่ไหม
ไม่อยากให้เขามาเคลื่อนไหวในคดีนี้ใช่ไหม
การทำแบบนี้คุณอัจฉริยะบอกว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย
อัจฉริยะระบุว่าเมื่อตำรวจแจ้งความมาก็ต้องแจ้งกลับ
ขออภัยฮะตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง มีโทษ สองถึงเจ็ด ปี
แล้วก็มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ซึ่งเขามีหลักฐานยืนยันอยู่แล้วว่า
สิ่งที่ตำรวจทำน่ะมันเป็นเท็จ
มาดูมาตรา๑๗๒กันหน่อยคืออะไร
คือแจ้งความเท็จเกี่ยวกับคดีอาญา
คือรู้ว่าไม่มีความผิดแต่แจ้งเขา ลักษณะนี้
อัจฉริยะยืนยันว่าเขาไม่ผิด
ไม่ต้องมาใช้อำนาจรัฐข่มขู่คุกคาม

มีขบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จขัดขวาง

แล้วยืนยันว่าจะเดินหน้าเอาผิดคนมาลงโทษได้

แซนเป็นไงคะ ท้าสาบานกันไง
ที่สาบานบุรีรำใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
แต่คุณแซนบอกไปได้แค่กรุงเทพนี่

ถ้ามั่นใจว่าไม่ได้ทำผิดไม่ได้ให้การเท็จ
ถ้าไม่สะดวกหรือว่ามันไกลอะนะ

วัดหงษ์บุรีรำนี่ ไม่มีเงินเหรอ?
อุ้ย หูถังคุณแซนนะ

คุณอัจฉริยะบอกเดี๋ยวออกให้สองหมื่นฟังดูหน่อยฮะ
สิ่งที่คุณมาแจ้งความเราเนี่ย
คุณรู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้กระทำความผิด

เพื่อไม่ให้เราเดินคดีแตงโมต่อ
อันนี้เป็นเทคนิคใครก็รู้นะครับ
ซึ่งมันไม่ใช่วิธีของของคนที่

คดีนี้มันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า
มันมีการมันมีขบวนการที่สร้างพยานฐานเป็นเท็จ
แล้วก็ขัดฝางไม่ให้เรามีการแถลงข่าวในวันที่เก้า
เกี่ยวกับเรื่องของขบวนการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ

หรือจุดทุบหน้าบ้าน
ก็ได้ไม่ใช่นะครับคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้ทำผิด
คุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้ให้การเท็จไปวัดหงครับ
ส่วนที่จะบอกว่าจะฟ้องผมเนี่ยรีบหน่อยอย่าช้าเชิญหน่อย
อย่าปากดีนะครับผมยืนยันว่าอย่าปากดี
ถ้ามั่นใจไม่ผิดไปวัดหงษ์กับผมดีกว่า
ถ้าไม่มีเงินผมออกค่าเดินทางให้ก็ได้สองหมื่น อืม สองหมื่นนะเดี๋ยวออกให้ ค่ะนี่เราอยู่ในยุคที่เป็นนิติสงครามนะใช้เรื่องของข้อกฎหมายนะคะมาฟ้องกันแบบนี้